พาคุณผู้ชมไปดูลูกวัวแสนรู้กันบ้างดีกว่านะครับ
อยู่ที่วัดสมามรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แสนรู้ขนาดไหนไปดูภาพกันเลยฮะ
นี่แหละครับ โอ้โห หลวงพ่อกำลัง ลูบ ป้อนอาหารให้กับลูกวัวแสนรู้ตัวนี้นะครับ ป้อน
นี่คือพระประชาธรรมนาเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม
ขณะที่เดินผ่านลูกวัวแสนรู้ตัวนี้ก็จะเดินตรงเข้าหาหลวงพ่อพร้อมกับใช้จมูกดมกลิ่น
ตั้งแต่ปลายเท้าไปจนถึงใบหน้าก่อนที่จะกระโดดขึ้น
ใช้เท้าหน้าทั้งสองข้างกอดไก่ด้วยความคุ้นเคยเหมือนสุนัขนะ
เวลาเขาดีใจเจอเจ้าของเขาก็กอดแบบนี้แหมลูกวัวตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ
โดยพระประชาธรรมนาศบอกว่าลูกวัวตัวนี้ตั้งชื่อว่าเรียกทรัพย์
ชื่อดีมากพ่อแค้แม่แค้ในวัดจะเรียกว่าเจ้าจิ๋ว
เป็นลูกวัวเพศผู้สีน้ำตาลอายุเจ็ดเดือน
พันธุ์ผสมที่เกิดจากพ่อพันธุ์บรามันแล้วก็แม่เป็นพันธุ์ไทย
ชื่อว่าอุ้มบุญได้ถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว
เมื่อตกลูกออกมาเพียงห้าเดือนแม่เขาก็ตายนะครับ
จากนั้นพระครูจึงเลี้ยงไว้เจ้าแล้วก็เรียกว่าเจ้าเรียกทรัพย์
โดยปล่อยให้เดินไปเดินมาภายในวัดได้อย่างอิสระนี่แหละครับ
จนเป็นที่คุ้นเคยกับผู้ที่ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าก็จะนำอาหารให้กิน
ที่ชอบมากที่สุดคือยอดผักบุ้งกับกล้วยน้ำว้า

ดูสิเล่นกันเหมือนแบบว่ารูปสุนัขเลยนะ
โดยคุณพี่แม่ค้าขายผลไม้นะครับ

มีความรักและผูกพันกับเจ้าเรียกทรัพย์ตั้งแต่เกิด
ทุกเช้าจะมายืนรอที่หน้าแผงร้าน
เมื่อมาถึงเขาก็จะนำกล้วยน้ำว้าผักบุ้งให้กินทุกวัน

ใช้มือลูบไล้ไปตามลำตัว
กว่าเจ้าเรียกทรัพย์จะหลับเขาก็เคลิ้มไงคุณ
ตื่นขึ้นมาก็ให้น้ำให้อาหารอีกสักรอบหนึ่ง
นิสัยเจ้าเรียกทรัพย์เหมือนเด็กนะฮะ

คนแปลกหน้าที่จับต้องตัวได้
ต้องมียอดผักบุ้งคอยให้กินด้วยนะครับ
แต่ถือว่าเชื่องมากน่ารักมากนะครับ
ก็กระโดดเกาะตอนตัวเล็กแบบนี้ทำได้นะลูกนะ
แต่พอหนูโตแล้วหนูทำไม่ได้นะลูกนะ